ถือเป็นเรื่องที่ดาราหลายคนต้องพบต้องเจอจริงนะคะ
สำหรับเรื่องของการปลอมเฟซบุ๊ก
อย่างล่าสุดค่ะพระเอกหนุ่มผิวเข้มเข้มหัสวี
ก็โดนกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะแต่ไม่ได้โดนธรรมดา
ปลอมไม่พอยังไปขอเรียรายเงินชาวบ้านเขาอีกค่ะ
งานนี้เจ้าตัวถึงกับจุกเลยนะ
เพราะมีคนบอกว่าต้นต่อก็คือคนใกล้ตัวนี่เอง
ร้อนจนเจ้าตัวต้องออกมาโพสต์ชี้แจงนะคะว่า
จริงแล้วตัวเขาเองเนี่ยมีเฟซบุ๊กตัวจริงแค่อันเดียวเท่านั้นค่ะ
มีการเกือบจะโอนเงินแต่โชคดีหน่อยที่แฟนคลับเขาแจ้งเข้ามาว่า
มันมีกรณีนี้เกิดขึ้นแล้วผมก็ลงทางไอจี
มันก็เลยระงับ แล้วก็ทางแฟนคลับก็ช่วยกัน report ไปแล้วครับ
ตกใจครับเพราะว่าคือก่อนหน้านี้เขามาขออนุญาตเราก่อน
แล้วเราก็ไม่ได้แบบไปตอบว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาต
แล้วทีนี้เขาก็เลยเอาชื่อเราไปเปิด
แล้วเหมือนกับไปขายของ
อยากเอานำชื่อผมเนี่ยไปเปิดเฟสหรือเปิดอะไร
ก็อยากจะให้ช่วยสนับสนุนกันจะดีกว่า
แต่ถ้ามาในเรื่องของการแบบทุจริตแบบนี้
มามาใช้ในนามของผมแล้วไปทำในสิ่งที่ไม่ดีแบบนี้

มันไม่ดีเลยนะคะอย่าไปทำแบบนี้เลยนะ
ส่วนที่ต้องให้กำลังใจด่วนเลยค่ะ
ก็คือพ่อแม่พี่น้องที่ประสบปัญหาน้ำท่วมในทุกภูมิภาค
รวมไปถึงที่จังหวัดเลยจังหวัดเลยนี่โดนหนักนะคะ
ซึ่งเข้มเองก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐ

หากเคลียร์คิวได้จะรีบลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้านทันทีค่ะ

เดี๋ยวลงไปช่วยกันครับแล้วก็อยากจะขอเป็น อีกหนึ่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่ประสบวิกฤตในครั้งนี้นะครับผมเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนมีกำลังใจที่ดีขึ้นแล้วก็อยากให้สู้ๆในวิกฤตครั้งนี้ไปไปด้วยกันครับผมเชื่อว่าทุกคนคนไทยทุกคนเป็นกำลังใจให้ครับ
ใช่แล้วค่ะกำลังใจของคนไทยยังส่งไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่ประสบกับปัญหาน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้นะคะโหพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกจริงๆนะช่วงนี้เนาะ ค่ะใช่ค่ะอะหนุ่มเข้มพี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยเขาอาจจะลงพื้นที่แต่ว่าหนุ่ม